คุณผู้ชมคะมีอีกแล้วค่ะที่คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวจี้ชิงทองที่ร้านทอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะย่านบางบัวทอง
แล้วคนร้ายคงจะอาศัยจังหวะที่ตอนนี้คนก็ใส่หน้ากากอนามัยครับ
ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ไอ้คนร้ายมันก็ใส่หน้ากากอนามัยอันเดียวเลยนะไม่ต้องหมวกกันน็อกไม่เลย
ไอ้โม่งอะไรเลยเหรอ ไม่โม่งไม่ปิดอะไรทั้งนั้นอะ
หน้ากากอนามัยอันเดียวเดินเดี่ยวเข้าไปที่ร้านทอง
แต่มันมีปืนค่ะครับแต่ยังดีที่มันไม่ยิงคน
มันยิงประตูเพื่อเปิดทางหลบหนีได้ทองไปน้ำหนักแปดสิบบาทนะ
นี่ค่ะจังหวะที่ก่อเหตุนะคะครับแต่คุณผู้ชมคะ
ตำรวจใช้เวลาเพียงแค่ห้าชั่วโมงอืม
รวบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้แบบทันควันนี่เห็นไหมมันมีปืน
มันขู่พนักงานขายทองแต่มันไม่ได้ยิงเขา
ยิงแค่ประตูตอนเปิดทางหลบหนี ไปดูจังหวะที่ตำรวจรวบตัวได้นะคะ
นี่ตอนนี้ที่กำลังจะหนีแล้วประตูล็อกอืม
ก็เลยยิงใส่ประตูที่ล็อก อ่า ใช่ค่ะ
นี่ ยิงเพื่อจะหนีค่ะก่อนที่จะ ออกไป
นี่ค่ะ นี่ค่ะตำรวจสภบางบัวทองพร้อมด้วยกู้ภัย
เข้าจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ ไปจับได้ที่หน้าหมู่บ้าน
อำเภอบางบัวทองบนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
เนี่ยคนร้ายขับรถคันนี้ค่ะ ฮอนด้าซีวิกสีดำทะเบียนกรุงเทพ
ผ่านหน้าหมู่บ้าน คนร้ายชื่อว่านายอภิเชษกรพิทักษ์
อายุสามสิบสามปีค่ะ นี่ค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วก่อนเข้าหมู่บ้านก่อนเข้าหมู่บ้าน
ถูกต้องวอยี่สิบแล้วถูกต้องวอยี่สิบ
นี่ก่อเหตุเมื่อตอนบ่ายนะคะ รวบตัวได้ช่วงประมาณหกโมงเย็นน่ะ ครับ
อืม นี่ค่ะพอรวบตัวได้ก็นำตัวไปสอบสวนนะคะ
ระหว่างทางก็เค้นสอบไปด้วยนำตัวไปด้วย นายอภิเชษคนก่อเหตุเนี่ย
รับสารภาพว่าก่อเหตุเสร็จเอาทองไปซ่อนที่บ้าน
ที่หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบห้า อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เอาทองกับปืนไปซ่อนเอาไว้เปลี่ยนชุดขับรถออกมาจะไปหาเพื่อน
ที่พุทธมณฑลสายสามแต่มาถูกตำรวจจับได้ซะก่อน
สาเหตุก็คือจะเอาเงินเนี่ยไปเคลียร์หนี้สินเขาทำธุรกิจถมที่ดิน
แล้วมีหนี้สินไม่มีทางออกไม่มีเงินไปใช้หนี้
จี้ชิงทองซะเลยนี่ค่ะ ตอนจับได้นี่สภาพก็อ่อนแรงนะคะ
เขาอ้างว่าเขาก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างสมองตีบด้วย
แขนซ้ายอ่อนแรงด้วยแต่ยังจะไปก่อเหตุบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองนะ
ตำรวจก็นำตัวไปหาทองกับปืนที่บอกว่าซ่อนเอาไว้ในบ้านนะคะ
ในหมู่บ้านพฤกษาสี่สิบห้าแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อ
แล้วเจอรถออกตรงไหน เจอรถวิ่งมาพอดีเหรอ
ตอนตอนที่อยู่ข้างร้านก่อสร้างเหรอที่ที่นายเวร
อยู่ตรง แล้วเห็นพอดีผมกำลังจะเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนรถสองศูนย์
ผมเลยกลับวนมาขี่มอไซค์ตามเลย

อ้างว่าทำธุรกิจถมที่แล้วงานไม่ค่อยมี
คือคุณทำธุรกิจขนาดนี้เนี่ย
ถ้าธุรกิจมันดีไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องหาทางอื่นใช่ไหม

ก็มีงานมีการทำมีธุรกิจของตัวเองไง
แล้วถามจริงคิดว่าจะหนีรอดเหรอคะ
แล้วก็ทำเนียนเอาทองไปซ่อน

ขับรถออกมาจะไปหาเพื่อนอย่างนี้
ซึ่งร้านทองทุกร้านเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
แล้วมันเห็นภาพตอนก่อเหตุชัดมาก
ใส่แค่หน้ากากอนามัยอันเดียวอะ
รูปร่างลักษณะมันชัดมันเห็นนะคะ

ใส่แขนยาวสีฟ้าอย่างนี้นะคะ

ใช่เขาเอาปืนขู่ไปค่ะเป็นพนักงานผู้หญิงด้วยนะคะ
ขู่พนักงานให้เอาถาดทองรูปภัณฑ์มาให้
แล้วกวาดทองทั้งหมดใส่ถุงกระดาษที่เตรียมไป
พนักงานหญิงเขาก็อาศัยจังหวะนั้น
ไปด้านในของร้านเอาถุงกระดาษไปใส่ถุงกระดาษด้วยลดโลกร้อนค่ะ
ไม่ใช่พลาสติกโถนี่ค่ะได้ทองแล้วก็หนีค่ะแต่ประตูร้านอะ
ล็อกก็เลยใช้ปืนยิงประตูไปสองนัดกระจกแตกแล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถ
ซีวิกสีดำไป จอดอยู่ในซอยห่างร้านทองไปห้าคูหาได้ ครับ
ตึกแถวห้าคูหาแล้วก็หนีไปทางหมู่บ้านมุ่งหน้าถนนกาญจนาพิเศษขาออก
ครับ ตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุพนักงานหญิงสองคนที่อยู่ในร้านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ตำรวจเขาก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจนสุดท้ายก็รวบตัวได้ ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะร้านอยู่ในชุมชนเลยนะคนเยอะค่ะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาดูกันเยอะเนี่ยชุมชนขนาดนี้มันยังกล้าไปก่อเหตุ
เนี่ยอยู่ริมถนนเลย ตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
เจ้าของร้านทองบอกแบบนี้ค่ะตอนเกิดเหตุมีพนักงานขายอยู่แค่สองคน
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ถือถุงกระดาษเข้าไป แล้วก็ถามว่ามีทองแท่งหรือเปล่า
ถามหาทองคำแท่ง แต่พนักงานบอกว่ามีแต่เป็นทองชิ้นเล็กเล็ก ครับ อืม
ก็โชว์ปืนเลยบอกทองอะไรก็เอามาให้หมดก็เลยรวบทองไปนะคะ
พนักงานก็ยอมทำตาม คนร้ายก็พยายามจะทำลายกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ครับ แต่มันมีหลายมุมอะมันก็เห็นคนร้ายก่อเหตุชัดนะคะ
ที่คนร้ายจะมาก่อเหตุนี้พนักงานในร้านบอกว่า
มีพ่อค้ามาขายขนมหน้าร้าน พนักงานออกไปซื้อ
แล้วพ่อค้าถามว่ามีพนักงานคนเดียวเหรอร้านนี้
พนักงานคนนี้บอกว่าอ๋อไม่หรอกมีสองคน
จากนั้นคนร้ายก็มาก่อเหตุบุกเดี่ยวจี้ชิงทองไปเลย
พนักงานของร้านก็เลยสงสัยคนขายขนมอะ ว่ามาดูลาดเหลาแบบ
มาถามก่อนว่าที่ร้านมีพนักงานกี่คนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ต้องให้พนักงานดูว่าคนขายขนมกับคนร้ายที่จี้ชิงทองคนเดียวกัน
เหมือนกันไหมใช่ ถ้าเป็นคนละคนเนี่ยแสดงว่ามีพวกแน่นอน
ค่ะเนี่ยค่ะก็เจ้าของร้านทองบอกว่าเป็นห่วงพนักงานมาก
เพราะว่าเพิ่งมีข่าวลบบุรีไงพนักงานก็โดนยิงโดนอะไร
เหตุการณ์นี้ยังดีนะคะไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายนะคะ
แล้วคนร้ายก็ถูกรวบตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ
โจรเนี่ยเข้ามาแต่ว่าเขาใส่แมสก็เหมือนเป็นลูกค้าทั่วไป
เพราะว่าเขาจะหิ้วถุงถุงกระดาษเป็นยี่ห้อทอง
เป็นเยาวราชกรุงเทพอะค่ะเขาหิ้วมาแล้วเด็กก็กดเปิด
เปิดรีโมทให้เขาเข้ามาเขาก็เข้ามาเสร็จเขาก็มาถามว่า
มีร้านที่ร้านมีขายทองแท่งไหมเด็กก็บอกว่ามีชิ้นเล็ก
ชิ้นละบาทตรงข้างหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเขาก็ เปิด
โชว์ให้เห็นปืนแล้วเขาก็บอกว่าให้หยิบทองให้
ทีนี้น้องเขาอยู่มุมตรงประตูทางเข้าหลังร้านเขาก็ยืนแล้วเขาก็บอกว่า
เออพี่จะให้หนูหยิบได้ไงเขาก็เริ่มที่จะพูดว่า
จะหยิบได้ไงอะไรยังไงแล้วก็ค่อยถอยตัวถอยตัว
แล้วก็เข้าไปข้างหลังร้านมันก็จะเหลือเด็กอีกคนนึงที่อยู่มุมใน
เขาก็จะบอกว่าให้หยิบทองให้ทีนี้เขาเอาปืนขึ้นมาขู่แบบ
แต่ตอนที่เจรจาครั้งแรกยังเปิดแล้วก็หยิบขึ้นมาขู่
แต่เพราะเอิญเด็กคนแรกเขาวิ่งเข้าไปข้างในก่อนคนที่สองก็โดนขู่แล้ว
เขาก็เลยแบบยกถาดข้างหลัง ตรงนั้นจะเป็นถาดใหญ่
พอยกมาปุ๊บเขาก็ค่อยดันถาดดันดันดันดันดันดันมาเรื่อย
จนกระทั่งมาใกล้ใกล้ทางประตูที่จะเข้าหลังร้านแล้วโจรเขาก็แบบ
ระหว่างดันโจรเขาก็หยิบกวาดกวาดกวาดประตูเข้ามาแล้วเขาก็มาเลือกหยิบ
หยิบได้สักไม่รู้ว่าเวลาประมาณเท่าไหร่
เขาหยิบเสร็จก็หยิบใส่ถุงอะค่ะแล้วเขาก็เดินออกไป
แต่เขาออกไม่ได้เพราะว่ามันประตูล็อก
เขาก็เลยใช้ปืนยิงให้ประตูแตกแล้วเขาก็ออกไป
แขนข้างหนึ่งไม่มีแรงแขนซ้ายไม่มีแรงใช้มือข้างเดียวแขนขวา
ตามภาพชัดเลยใช้แขนข้างเดียวข้างขวา
ในกล้องวงจรปิดใช่ไหมใช่ตอนที่จะยิงปืนใช่ไหมมีปืนจริงนะเนี่ยใช่ค่ะ
โชคดีนะ ที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เห็นหน้าคนร้ายตอนก่อเหตุบอกว่าขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกับคนจุดประทัดสองครั้ง
จากนั้นก็เห็นกระจกกระเด็นแบบเต็มหน้าร้านเลยก็คงเป็นช่วงยิงอะยิงประตูที่มันล็อกอะนะ
พอเห็นอย่างนั้นนะเธอบอกว่าคิดได้เลยว่าต้องมีการปล้นทองเกิดขึ้นแน่นะ
รีบปิดประตูร้านที่อยู่ห่างจากร้านทองไปสี่ล็อก แล้วเห็นคนร้ายเดินผ่านหน้าร้านของเธอไป
ด้วยท่าทางลุกลี้ลุกหล่นนะฮะยอมรับว่าตอนนั้นตกใจมากกลัวจะถูกยิง

แต่ว่ามันจะดังโป้งสองครั้งค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมาดู
ออกมาดูก็จะเป็นเสียงเหมือนเสียงยิงอีกสองนัด

แต่เห็นพี่ยามของธนาคารนะคะ
เขาวิ่งเหมือนหลบอะไรสักอย่าง
แต่หนูไม่รู้ว่าที่เห็นใช่โจรหรือไม่ใช่โจร
แต่เขามายืนเหมือนลังเลอะไรสักอย่างอยู่หน้าร้าน
ค่ะถ้าโจรป้นทองก็กลัวเหมือนกัน
กลัวว่าจะเหมือนเหมือนพอก๊อฟใช่ไหมคะกลัว
กลัวเหมือนกันก็เลยต้องวิ่งเข้าร้าน
นี่ค่ะเราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเมื่อช่วงเย็น
โมงเย็นที่ผ่านมาคือตำรวจรวบตัวคนร้ายได้
แล้วก็พาคนร้ายไปชี้จุดที่คนร้ายอ้างว่าเอาทองคำกับปืนไปซ่อนเอาไว้

ไปหาทองคือคนร้ายได้ทองคำไปน้ำหนักประมาณแปดสิบบาท

ใช่ค่ะเห็นบอกว่าเจอแค่น้ำหนักยี่สิบสามบาทนะคะ

เพราะว่าพวกนี้ก็จะบอกไม่หมดหรอก

หรือไม่ก็ให้คนที่อยู่ข้างหลัง
ถ้ารู้เห็นเป็นใจนี่เขาไปตามเจอตอนหลังนี่โดนนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้คนร้ายถูกควบคุมตัวไปที่

แต่ก็ถือว่าทำงานได้เร็วนะฮะเจ้าหน้าที่ในคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะคุณกิติศักดิ์ตามคดีนี้อยู่